มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ

รถตู้รับส่งนักเรียนอยู่ในสภาพเสียหาย

ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ส่วนรถสิบล้อบรรทุกสุราคู่กรณี
เสียหลักพลิกตะแคงอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีกลิ่นสุราค้าคลุ้งไปทั่วบริเวณนะครับ

ที่โดยสารมากับรถตู้จำนวน ยี่สิบ คน

เจ้าหน้าที่นั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลสันทรายเพื่อรักษา
จากบางคนนั้นได้รับการกระแทก

อนุญาตให้ผู้ปกครองนั้นรับตัวกลับบ้านได้ครับ
นายสุวรรณเครือคำอายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนก็เล่านะครับว่า
ก่อนเกิดเหตุครับรับนักเรียนในอำเภอสันทราย
ส่งที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย
และโรงเรียนดาราวิทยาลัยในตัวเมืองเชียงใหม่

เป็นรถบรรทุกสิบล้อครับวิ่งตามหลังมาด้วยความเร็ว
แล้วก็พุ่งชนท้ายรถตู้จนเสียหลัก
พุ่งขึ้นไปเกาะกลางถนนจนมีนักเรียนบาดเจ็บหลายรายครับ
เบื้องต้นตำรวจภูทรสันทรายควบคุมตัวในอาทิตย์ดาวี
ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกนะครับอายุสี่สิบแปดปี
ก็ควบคุมตัวไว้แล้วก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้เกิดการเฉียวชนรถผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บและได้รับความเสียหายครับ